ลูบ้างดีกว่านะคะไม่มูอยู่ได้ไงจ๊ะลาล่าอาสยาม
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะก็มีการเปิดสำนักของเขา
เป็นเจ้าแม่ลาล่าอาสยามแล้วนะคะจัดพิธีบวงสวงไปเลยจ้า
นำโชคนำชัยให้เครื่องสำอางลูกสาวพญานาคแบบปังไปเลย
โดยครั้งนี้ค่ะเจ้าแม่ลาล่านะคะเขาก็ไม่ลืมจุดทูปในกระถางยักษ์ใต้
ท้าวเวสสุวรรณ โดยงวดก่อนหน้านี้ค่ะก็เป็นที่ร่ำลือกันนะว่าอู้เลขธูปที่ลาล่าจุดไว้เนี่ยปรากฏว่าทีมงานเฮงมากเลยถูกลอตเตอรี่กันทั่วหน้าไปเลย โอ้ อะและไหนๆค่ะบันเทิงไทยรัฐไปทำข่าวแล้วก็เลยขอทำหน้าที่ถามตรงๆกับลาล่าเลยว่างวดนี้ได้เลขอะไร เออ โอ้โฮ งวดนี้ล่ะ งวดนี้ล่ะ
มาพี่ เออ เหมือนเหมือนมันดราม่าหนักอยู่นะ แล้ว ต้องต้องรอติดตามนะบางทีเราก็ไม่อยากบอกพูดเป็นตัวเลขอะต้องต้องเข้าไปดูในเอ่อเพจลูกสาวพญานาคเดี๋ยวจะลงไว้ให้บางทีนะบาง บอกเลยค่ะ
คนเห็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเลขสามกับเลขห้าคือเลขตัวเดียวกัน
ถ้าคนเล่นเป็นเขาก็จะมีวิธี
แล้วแต่แบบตาใครเห็นดวงใครดีใครได้อะไรอย่างนี้
บางทีพูดไปเลขเคลื่อนอีก

แม่ลาล่าเขาก็กลัวเลขเคลื่อนไงไม่บอกไงแต่แต่แต่
แต่มีคนชี้พิกัดเหมือนกันว่า
แจ๊กกะลีนให้รีบตามมา
ขออนุญาตถ่ายเลขทูปมาให้แฟนดูค่ะ

แจ๊กกะลีนคุณเห็นเป็นเลขอะไรอ้าวดู นี่ค่ะ

เพราะว่าไปดูกันต่อเป็นเรื่องของความเชื่อ
ตั๊กสิริพรค่ะโพสต์ภาพนี้นะคะ

ลอลิงสี่หนึ่งแปดหนึ่งแล้วแต่ความเชื่อนะคะ

เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นรถคันแรกนะคะ

ใครจะซื้อเลขตามป้ายก็ยินดีขอให้โชคดีหมานเด้อ
มาต่อกันที่แม่อ๋อมสกาวใจกับน้องจอมทัพค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะน้องจำพาเขาเป็นผื่นแพ้ทั้งตัว

ล่าสุดนะคะก็เนี่ยค่ะหายดีแล้วแล้วก็เนี่ยค่ะโพสต์ให้ได้ดูแบบนี้เลยนะคะ
สังเกตดีนะคะว่างานศิลปะของลูกน้องจอมทัพเนี่ยค่ะ

มันเหมือนแบบว่ามีการแฝงเลขไว้ด้วย

จริงยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าเรามีอีกค่ะ
นี่เลยนะคะคุณตายอรไทยนี่นะคะ

อาบน้ำมนต์นะคะแล้วแต่ความเชื่อหมานด้วยจ้า
ปิดท้ายจริงพี่มนต์สิทธิ์มาแบบโอ้โห
ใกล้ลอตเตอรี่ออกเนี่ยค่ะโพสต์แบบนี้
ขอวันนี้ขอทุกคนรวยเฮงนะคะ

เออนะคะหลังจากที่โชว์พัดลอตเตอรี่มาหลายวัน

วันนี้ก็จะตัดสินใจนะจ๊ะวันนี้แหละจะรู้ว่าใครจะรวย